คุณผู้ชมคะสำหรับงานอุ่นไอรักคลายความหนาวต้องบอกโอ้โห
ตอนนี้เนี่ยมีแต่คนแต่งไทยไปถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย
รวมไปถึงสองสาวนี้นะคะจ๊ะแล้วก็ใบเตยอาสยาม
สองสาวเนี่ยปกติเนี่ยแต่งตัวเซ็กซี่ตลอดค่ะ
แต่พอไปร่วมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวสายน้ำแห่งกรุงรัตนโกศิลป์เนี่ย
ต้องบอกว่าสองคนนี้เปลี่ยนไปเลยนะสลัดลุคเซ็กซี่สวมชุดไทยงดงาม
นอกจากนี้ค่ะยังได้ควงสองนักแสดงร่วมค่าย
อย่างฟลุ๊กจิระแล้วก็ยีนเกวลินมาร่วมงานด้วย
พร้อมกับเป็นจิตอาสาร่วมถ่ายภาพกับประชาชนอย่างอบอุ่นณสนามเสือป่า
โดยทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมในครั้งนี้
พร้อมกับฝากเชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ซึ่งงานเนี่ยจะจัดถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้เท่านั้นแล้วนะคะ
ซึ่งพอเจอตัวใบเตยอาสยามเราก็ไม่พลาดนะคะที่จะอัปเดตหลังจากที่เมื่อวานนี้ติดต่อกับคุณแม่ไม่ได้
จากเหตุการณ์พายุปลาบึกเข้าถล่มเมืองนครศรีธรรมราช โดยนักร้องสาวบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังติดต่อคุณแม่ไม่ได้
แต่ทราบจากญาติที่อาศัยอยู่ที่นั่นนะคะว่าคุณแม่ได้ไปอยู่ที่ศูนย์อพยพอำเภอปากพนังปลอดภัยดีค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่คุยไลน์แชทกับคุณแม่เนี่ยคือคุณแม่ไม่ได้อยู่ที่บ้าน ใช่ค่ะคุณแม่ออกมาที่ร้าน คุณแม่มีร้านอาหารใต้ที่นครศรีธรรมราชใช่ซึ่งตอนที่แกอยู่ที่ร้านเนี่ยก็คือพายุมาแล้วค่ะคือ feel ผู้ใหญ่เขาห่วงร้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบเอออยากมาเฝ้าดูของก็คือตอนนี้ไปหมดแล้วพังหมดแล้วนะคะขวดใบเตยป้ายเปยตอนนี้ก็คือปลิวหมดแล้วที่ไลน์แชทครั้งสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าไฟทุกอย่างดับหมด
ตอนนี้แบตแม่จะหมดแล้ว หลังจากนั้นก็ขาดหายสัญญาณกันไปเลย อยู่ที่อำเภอปากพนังที่บ้านบ้านคุณยายที่เหมือนเป็นศูนย์อพยพปันพรื้ก็ฝากเป็นกำลังใจก็ส่งพลังบวกให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวใต้ทุกคนนะคะปันพรื้ก็คนไทยไม่ทิ้งกัน นี่ก็เป็นกำลัง ใจจากใบ เตยนะคือต้องบอกว่าพายุปะบึกเนี่ยมันเข้ามาแล้วแต่ว่าความเสียหายมันยังไม่ออกไปถึงแม้ว่าตอนนี้ ระดับความรุนแรงเนี่ยจะลดลงเป็น depression แล้วก็ตามนะคะคุณผู้ชม ยังไงก็ คนไทยไม่ทิ้งกัน ค่ะ ใช่ ค่ะคุณ
เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องภาคใต้ให้ผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้นะ
น่ายินดีค่ะคนบันเทิงอย่างเราก็ไม่อยู่เฉยนะ
พี่เจเจตรินคุณบุ๋มปนัดดานี่ถึงกับขั้นลงพื้นที่เลยนะ

เอาแบบปลอดภัยนะคะพี่บุ๋มค่ะเป็นห่วงจริงค่ะ